เรากลับมาที่คดีของคุณแม่กันสักหน่อยไหมฮะ
คือแซนเนี่ยเขาฟ้องคดีอาญาคุณแม่แล้วนะครับ
ลั่นว่าจะเอาผิดให้ถึงที่สุดเลย

แล้วไอ้คลิปที่บอกว่าหน้ารถสรุปแล้วมีจริงเหรอ

อ้าว เออไหนตอนแรกคุณแซนบอกว่าจะฟ้องแม่ให้เท่ากับที่แม่ฟ้องไงห้าสิบล้านอะ ตกลงไม่เอาเงินแล้วใช่ไหมคะ คือทนายไม่เอาเงิน ซึ่งเขาบอกการฟ้องครั้งนี้คือเริ่มมาจากแซนวิสา
เนี่ยหนึ่งในจำเลยคดีการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ยเขาเดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ปีกว่าแล้วเนาะ เขาได้รับเอ่อมอบอำนาจจากแซนเนี่ย
ให้ดำเนินการฟ้องตรงกับศาลเพื่อดำเนินคดีกับนางพนิดา
สิริยุทธโยธินก็คือแม่เนี่ยแหละ ในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาท คุณแม่ ค่ะ
ด้วยการโฆษณาฮะ โดยการฟ้องเขาจะอ้าวทำไมอยู่ดีมาฟ้อง
เนื่องจากสองมีนาคมเนี่ยแม่แล้วก็ทีมทนายความเนี่ย
นะฮะส่วนตัวเนี่ยนำเอกสารรายละเอียดที่มีใจความระบุ
ถึงพยานหลักฐานชิ้นใหม่ เป็นไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์เสียง
เขาบอกว่าอ้าวตอนนั้นน่ะมันมีเสียงนะ
คุยกันระหว่างบุคคลบนเรือ คนขับรถเขาว่าอย่างนั้น
ที่อ้างว่าสามารถกู้ไฟล์เสียงขึ้นมาได้แล้ว ปรากฏตำรวจไหนอะ ใช่
ไม่ เห็นมี ทางทางศาลศาลก็บอกไม่มี แล้วบอกเนี่ย ตำรวจยังไม่ เห็นยังไม่ ได้ยิน อ่า
ก่อนหน้านี้มีผู้ไม่หวังดีเนี่ยลบไฟล์เสียงไปได้

แล้วหลังจากที่แซนเห็นภาพและบทสัมภาษณ์ดังกล่าว

รวบรวมให้ทนายเขาเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ดำเนินการฟ้องคดีอาญากับคุณแม่
และบุคคลที่ร่วมให้สัมภาษณ์พาดพิงในวันนั้นจำสามคน

โดยไม่ประสงค์เรียกรับค่าเสียหาย

ซึ่งวันนี้ศาลนนทบุรีก็ได้ไต่สวน
คำฟ้องในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
สำหรับคดีร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา

เรียกค่าเสียหายตรงนั้น สี่สิบจุดแปด ล้านบาท

คดีนั้นเป็นการยื่นฟ้องกลับ
หลังจากก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ยแม่
กับนายอัจฉริยะก็ได้ยื่นฟ้องลูกความตนเองไป

ก่อนที่นางพนิดาก็ ต้องยื่นถอนฟ้องไป

พี่ตุ๋ยจะดำเนินการฟ้องคุณแม่ให้เสร็จแล้วนะคะ
เพราะว่าไหนคุณแม่ก็ใช้สิทธิ์ของคุณแม่ตามกฎหมาย
แซนคิดว่าถึงเวลาที่แซนจะต้องใช้สิทธิ์ของแซน
ตามกฎหมายที่เขาไปฟ้องกับคุณอัจฉริยะแล้วนะคะ

รื่องข้อหาฆาตกรรมที่ยื่นฟ้องไว้ที่นี่
ที่คุณแม่มอบอำนาจให้คุณอัจฉริยะครับแล้ว
แล้วคุณแม่ก็มามาถอนฟ้องไป

เราไปดูเรื่องของเนื้อคดีว่า
จะฟ้องข้อหาอะไรเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ คือที่
ต้องต้องบอกว่าที่เขาคุยว่าคุยเล่นนะยอดสี่สิบล้าน

ที่คุณแม่ฟ้องทั้งคุณจ๊อปคุณกติกคุณแซ

ว่าแม่ฟ้องมาเท่าไหร่เขาจะฟ้องกลับเท่านั้น

ก็กลับมาเป็นกระแสที่เราต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง